อากาศมันเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนก็ต้องออกกำลังกาย
ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงหน่อยนะคุณผู้ชมนะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศ
ออกไปทำงานแล้วค่ะเช้านี้ใครมาออกกำลังกายบ้างคะ
บอกได้เลยว่าเป็นวิธีการที่เยี่ยมมากเลยค่ะเพราะจะทำให้เราร่างกายแข็งแรง
พร้อมต่อสู้กับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะต้องเตือนแบบนี้ค่ะว่าวันนี้วันศุกร์
จนไปถึงเสาร์อาทิตย์นั้นนะจ๊ะจะมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ภาคอีสานต้องเฝ้าระมัดระวังให้ดีค่ะเราดูจากโมเดลจำลองอากาศนี้หน่อยแล้วกัน
จะได้เตรียมพร้อมรับมือกันนะคะดูจากกระแสทิศทางลมนะคะ
ก็จะเห็นว่ามีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แต่ขณะเดียวกันถ้าดูภาพกว้าง
เราจะเห็นว่ามีพายุก่อตัวอยู่บริเวณแปซิฟิกนะคะซึ่งก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีลมแรง
ลมจากทุกทิศทุกแห่งก็จะไปพัดสมทบกับพายุลูกนั้นนะคะ
ไม่ได้มีผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงแต่ว่าก็ทำให้เกิดลมแรงแล้วก็จะมีความชื้นเกิดขึ้น
มีฝนตกมากขึ้นเพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกันให้ดีเลยค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่อาจจะยังไม่ได้รับน้ำฝนมีพื้นที่ไหนจุดใดบ้าง
ดูจากโมเดลจำลองอากาศฝนนี้เลยนะคะภาคใต้แน่นอนค่ะ
ภาคใต้ตอนล่างส่วนที่ต้องเตือนกันหน่อยก็คือภาคกลางนะคะ
รวมไปถึงภาคอีสานตอนล่างจะเห็นเลยว่าพื้นที่ที่เป็นสีเขียวเขียวเหลืองเหลือง
นี่ถือว่าค่อนข้างตกใช้ได้เลยค่ะตกหนักถ้าขับรถอยู่แล้วฝนตกเนี่ย
ปัดน้ำฝนสักเบอร์สามเบอร์สี่ก็ว่าได้นะคะแล้วก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของดินโครนถล่ม
น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันกันด้วยตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องเตือนกันเอาไว้ด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะในช่วงระหว่างรอยต่อระหว่างเดือนสิงหาคมถึงกันยายนนั้น
เราต้องระมัดระวังอย่างไรกันบ้างไปดูการคาดการณ์สภาพอากาศกันค่ะ
เหนือจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองเพิ่มขึ้นมากถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่เช่นเดียวกับภาคอีสานนะคะ
ส่วนอุณหภูมิความร้อนโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
ขณะที่ภาคกลางเองมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
เคยเพิ่มมากขึ้นจากครั้งที่ผ่านมาในช่วงของต้นสัปดาห์ค่ะส่วนภาคตะวันออกนะคะ
จะมีฝนฟ้าขนองเพิ่มขึ้นร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่คลื่นในทะเลยังสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
บริเวณห่างฝั่งออกไปจะมีคลื่นสูงหน่อยเพราะมีฝนตกส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่เป็นอย่างมากนะคะ
คลื่นฝั่งอ่าวไทยจะมีสูงประมาณสักหนึ่งเมตรแต่ขณะที่ฝั่งอันดามันจะมีโอกาสเกิดคลื่นสูงได้ถึงสองเมตร
เฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองนั่นเองค่ะก็ยังคงต้องเฝ้าระมัดระวังเป็นประจำสำหรับภาคใต้
เพราะว่าเป็นภูมิประเทศที่รับลมไปเต็มๆเป็นลมทะเลนั่นเองส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสัปดาห์นี้นะคะ
ก็ยังมีโอกาสจะได้รับฝนเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็จะเป็นลักษณะของช่วงกลางวันเนี่ย
ร้อนช่วงบ่ายมาเริ่มมีลม
ลักษณะเป็นลมเย็นเย็นลมหนาว
เป็นลักษณะของการบ่งบอกว่าลมเปลี่ยนทิศ
พอตกบ่ายตกค่ำมาจนถึงเย็นแล้วเนี่ย
ก็จะทำให้เกิดฝนได้เช่นเดียวกันนะคะ
สิ่งหนึ่งคือทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงเอาไว้ก่อนค่ะ
เพื่อที่จะเตรียมสู้กับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ
ว่าแล้วก็ได้เวลาไปออกกำลังกายกับเพื่อน
รักษาสุขภาพแล้วกลับมาติดตามสภาพอากาศกันได้ใหม่นะคะ